มาตามกันต่อดีกว่าสำหรับข่าวนี้หลายคนอาจจะอยากรู้
ว่าหลังจากผ่านมรสุมร้ายในชีวิตแล้วค่ะ
ลูกใหญ่ใหญ่ยิ่งกว่าพายุเมื่อวานที่ตก
แล้วก็ฝนตกรถติดในกรุงเทพอีกนะ
สำหรับชีวิตของกัปตันชนลทร
เมื่อวานเขาไปออกอีเวนต์งานแรกสีหน้าสีตา
โอ้โหยิ้มแย้มแจ่มใสสบายเหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะเมื่อวานเปิดตัวซีรีส์เรื่องใหม่ของเขานี่แหละค่ะ
ที่เล่นกันแบบโอ้โหโคมใหญ่ต่อธนภพก็เล่นด้วย

เจอแบบผู้คนเจอแบบเพื่อนมาเจอแบบแฟนคลับเจอพี่ทุกคนครับผม

ก็จริงแค่รู้สึกว่าไปนั่งคิดทบทวนกับตัวเองมากกว่ากับสิ่งที่แบบ
มันเกิดขึ้นเราอยากแบบเรียนรู้ตัวเองให้มากขึ้นบ้างครับผม
หลายอย่างมันเกิดมันเกิดอะไรหลายอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงกับผมไปเยอะเหมือนกัน
เราอาจจะแบบอยู่บนเส้นเนอะเราก็เกือบจะ
จริงก็มีความคิดเหมือนกันที่แบบไม่ได้ยังไงอะเหมือนเหนื่อยเหมือนท้อแหละ อยากจะออกจากวงการอะไรอย่างเงี้ย
มันก็มีความคิดมาเล็กแหละแต่ว่าเรายังรู้สึกว่าเราชอบเนอะเรารักผลงาน
เราอยากจะผลิตผลงานดีๆออกมาเรามีเพื่อนเรามีพี่เรามีผลงานที่
เราตั้งใจทำมันครับก็อยากให้ทุกคนแบบรอติดตามผลงานที่ตั้งใจมากจริง
ผลงานนี้แฟนคลับกลับมาติดตามอย่างล้นหลามอย่างแน่นอนนะคะส่วนอีกเรื่องหนึ่งพี่แจ๊ค
เรื่องที่มิ้งเองสารภาพว่าโกหกเรื่องท้องที่ศาลไปเมื่อวันก่อนนี้นะคะ
เหมือนยังไม่จบอีก เป็นภาษาอังกฤษนะคะก็พูดตรง Behind the scene ก็เบื้องลึกเบื้องหลัง

ท่าว่าเหมือนจะไม่จบง่ายนะเรื่องนี้

สำหรับผมมันก็คือจบในหน้าที่ของผมแล้ว

ต่างคนก็คงมีทางของตัวเองที่ต้องแบบเดินต่อไป
สำหรับผมนะตอนนี้คือมันเคลียร์ทุกอย่าง
เคลียร์ทุกอย่างที่มันค้างอยู่ในใจผมเรียบร้อยแล้วครับ

คงก็เหมือนเป็นคนรู้จัก

ดีใจกับน้องกัปตันด้วยที่พ้นข้อแคลงใจนั่นเองนะคะ

ดิฉันไปงานเปิดตัวเจอคุณแม่

เพราะว่าพี่นักข่าวก็มีถ่ายรูปถ่าย
กับพี่กัปตันเยอะน้องกัปตันเยอะ แล้วก็เลยทักบอกน้องกัปตันว่าฝากให้ถึงคุณแม่ด้วยกัปตันบอกคุณแม่อยู่ด้านหลังค่ะดิฉันตกใจ เลย ยิ้มค่ะเพ ราะว่าเราจำภาพคุณแม่กัปตันหน้าดุคุณแม่ก็ยิ้ มนะคะแล้วแม่ก็บอกว่าไม่ได้ถามอะไรน้องแล้วเนาะ อืม ค่ะคุณแม่ยิ้มไหมคุณ แม่ยิ้มไหม ค่ะอา

เอาไว้ให้สะดวกก่อนจะสัมภาษณ์เดี๋ยว